เรื่องของน้ำทะเลขึ้นน้ำหนุนทำให้น้ำท่วม
ใช่ค่ะจริงหลายพื้นที่นะคุณผู้ชม
ทั้งที่ชนบุรีฉะเชิงเซาสมุทรปราการ
เดี๋ยวค่อยไล่เรียงแล้วกันดูที่ชนบุรีกันก่อนดีกว่าค่ะ
เพราะว่าที่ชนบุรีเนี่ยพอน้ำมันหนุนขึ้นมาแบบนี้เลยคุณผู้ชม
เมื่อคืนนี้อ่วมกันหลายพื้นที่นะฮะ ใช่ค่ะเนี่ย
แล้วมันก็เอ่อท่วมสูงขึ้นมาเหนือตรงฟุตปาด
แล้วก็บ้านเรือนชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็ได้รับผลกระทบ
อันนี้ตอนประมาณสองทุ่มครึ่งเนี่ยนะคะถนนสะพานใหม่เลียบชายทะเล
ในเขตเทศบาลเมืองชนบุรีเนี่ยแล้วก็ตรงหน้าอำเภอเมืองชนบุรี
ถนนหน้าสารารวมใจชนถนนโดยรอบแล้วค่ะ
แหมทั้งหมดที่ดิฉันพูดมานี่ย่านชุมชนหมดเลยนะ
ย่านการค้าแบบนี้แล้วระดับน้ำสูงประมาณสักฟุตนึงอะค่ะ
ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร ประชาชนแถวนั้นก็เดือดร้อน

แล้วอย่างหนึ่งคือการที่จะระบายน้ำลงท่อเนี่ย
โอ้ยมันระบายไม่ทันนะคุณสุดสกุลคุณผู้ชม
เพราะว่านอกจากน้ำทะเลหนุนสูงขึ้นมาแล้วนะ

ขยะค่ะขยะมูลฝอยนี่แหละไปอุดตันอยู่ในท่อระบายน้ำ
น้ำมันก็เลยเอ่อล้นออกมาจนท่วมแบบนี้
นี่ไปคุยกับพ่อค้าขายลาบที่เขาอยู่แถวนั้นนะ
พ่อค้าเขาก็บอกว่าเออเจอทุกปีเลย
มีปีนึงไม่กี่วันหรอก
ปีละครั้งสองครั้งเท่านั้นแหละมันปกติ

สักสองสามชั่วโมงก็ลดลงเป็นปกติแล้วนะคะ

โอ้โหเมื่อวานนี้ย่านชุมชนเลยตลาดปากน้ำเนี่ย
น้ำไหลท่วมภายในตลาดและถนนสุขุมวิทย์นะฮะ

ยกสินค้าหนีน้ำขึ้นแทบไม่ทันนะฮะ

จากตลาดปากน้ำมุ่งหน้าบางประกงฉะเชิงเศร้า
น้ำทะเลหนุนนะฮะแล้วทำให้น้ำท่วมสูงบางสูงเนี่ย
บางจุดสูง สิบห้าถึงยี่สิบ เซนคุณดูสิ

ส่วนที่ชุมชนริมชายฝั่งย่านบางปูหลายชุมชนฮะ
น้ำทะเลหนุนครับไหลบ่าเข้าท่วมบ้านเรือน
ทรัพย์สินก็เสียหายเพราะขนขึ้นไม่ทันนะฮะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปในซอยเทศบาลบางปูร้อยแปดนะครับ
ก็เพราะว่าชุมชนแห่งนี้โอ้โหน้ำท่วมสูงบางจุดสูงถึงเอว
ชาวบ้านบอกว่าน้ำทะเลหนุนครั้งนี้
ถือว่าหนักที่สุดในรอบปีครับ

แล้วก็ยังต้องเตือนนะฮะ
เตือนประชาชนในหลายจังหวัดแถบที่จะโดนน้ำทะเลหนุน
มันยังมีน้ำทะเลหนุนอยู่ สองสาม วันนี้อีกนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าข้อมูลของกรมอุทธกษาตกองทัพเรือ
น้ำจะหนุนสูงสุดอยู่ที่สามเมตรเก้าสิบเซน

หลังจากนั้นจะต่อเนื่องเลยจนถึงยี่สิบกรกฎาคม

วันนี้น้ำหนุนสูงสุดช่วงประมาณสองทุ่มห้าสิบนะครับ
พรุ่งนี้นะฮะน้ำหนุนสูงสุดเวลาสามทุ่มกว่า
แล้ววันที่สิบเจ็ดน้ำหนุนก็สามทุ่มสี่สิบสองนะครับ
วันที่สิบแปดเนี่ยอ้าวน้ำหนุนตอนเช้าคุณเจ็ดโมงยี่สิบเอ็ดนะฮะ
ดังนั้นเช้าสายบ่ายเย็นต้องเฝ้าระวังกันไว้เลย
แล้วก็ฟังคำเตือนจากทางพื้นที่ด้วยนะครับ

ส่งมาบอกกันได้ทางไลน์หน้าจอนะคะ